สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับจับตาเตือนภัยของเรานั้นยังคงเกาะติดเรื่องของพายุฤดูร้อนอย่างต่อเนื่องวันนี้ครับหลายจังหวัดต้องเจอทั้งฝนตกหนักลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าโดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับหลังจากนี้ต่อไปจะถึงสุด
ปดาห์ยังอยู่ในห้วงระยะเวลาเฝ้าระวังแน่นอนครับการเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเพื่อที่จะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับมีวิธีรับมืออย่างไรสังเกตอย่างไรอยากให้คุณผู้ชมได้ดูกราฟิกต่อไปนี้นะครับก่อนที่จะเกิดพายุฤดูร้อนอยากให้คุณผู้ชมมองขึ้นมาบนท้องฟ้านะครับ
จะเห็นการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆสีดำ

หรือว่ากลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนอง
หลังจากนั้นจะมีลมกระโชคแรงเกิดขึ้น

แน่นอนสิ่งที่มักจะสร้างความสูญเสียทั้งชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
ก็คือเรื่องการเกิดฟ้าผ่านั่นเองนะครับ
ทีนี้เราจะใช้ฟ้าผ่าเป็นประโยชน์อย่างไร
ในการดูลักษณะการเกิดฝนฟ้าขนองอย่างคุณผู้ชมได้ฟังตรงนี้นะครับ
ถ้าหากเรามองขึ้นไปบนก้อนเมฆ
เห็นฟ้าผ่ามีลักษณะผ่าในแนวดิ่งลงมา
หรือว่าผ่านในแนวดิ่งไม่เกิน สี่สิบห้า องศา

กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาเรานั่นเองนะครับ
หรือถ้าหากพาเกิน สี่สิบห้า องศา
แสดงว่ากลุ่มเมฆฝนนั้นกำลังหนีห่างจากตำแหน่งที่เราอยู่
ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าจุดที่เราอยู่
จะได้รับผลกระทบหรือว่ามีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนฟ้าผ่าหรือไม่

ถ้าหากทันทีที่เห็นฟ้าแลบให้นับ หนึ่งถึงสามสิบ ในใจนะครับ
ถ้าหากภายในระยะเวลา หนึ่งถึงสามสิบ วินาที

แสดงว่าคุณอยู่ในจุดที่มีโอกาสที่จะโดนฟ้าผ่านะครับ
ดังนั้นต้องรีบหาที่หลบทันที
แน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นคำถามตามมาในทุกครั้ง
ก็คือการเดินทางสัญจรโดยเฉพาะทางเครื่องบินเนี่ยแหละครับ
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะถ้าหากเครื่องบินเนี่ยนะครับ
บินผ่านแนวที่มีการเกาะตัวของกลุ่มก้อนเมฆฝนฟ้าขนอง
แล้วเกิดฟ้าผ่าเครื่องบินแบบนี้เราจะปลอดภัยหรือไม่
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเครื่องบินทุกลำนั้น
มีการออกแบบโครงสร้างตัวถังมาพิเศษนะครับ

ดังนั้นอยู่ในเครื่องบินปลอดภัยแน่นอนเช่นเดียวกับรถนะครับ
ถ้าหากเราต้องขับรถฝ่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่า
อยู่ในรถนั้นถือว่าเป็นจุดที่ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปยังคงมีหลายจังหวัดเลยทีเดียวที่ต้องเฝ้าระวัง
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
การติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการก็ถือว่าเป็นหนึ่งส่วนที่จะช่วยลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ได้นะครับ

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ